กาแฟเอ็มเพรสโซดับเบิลช็อต
หอมเข้มเต็มช็อตทุกวัน
สกิมก็คือจิ้งจกส่วนตกโตก็คือตุ๊กแก
โตมาจนจะแก่เพิ่งรู้ตุ๊กแกก็คือโตโต
จักกิมก็คือจิ้งจกส่วนตกโตก็คือตุ๊กแก
โตมาจนจะแก่เพิ่งรู้ตุ๊กแกก็คือตกโต
เพลงมันเป็นจะอี้นี่เอง ใช่จ้า
และอยากจะบอกว่าที่ร้องไปถูกทุกคำ
ไม่มีผิดเลย
นี่แหละครับเพลงที่น้องเขาข้ามไป

ข้ามเพลงนี้ไปเลยก็รับไปแล้วหนึ่งแสนบาท
เป้าที่ตั้งเอาไว้
แต่การแข่งขันยังไม่เลิกยังไม่ยุติ
เพราะว่าน้องครูยังร้องไม่ผิด

เพลงนี้เท่าไหร่รู้ไหม

มาถึงเพลงนี้ครับเพลงที่เจ็ดนะครับ
เพลงนี้มีมูลค่าสองแสนบาท
ถ้าพร้อมนะครับมาฟังพร้อมกันเลยครับ

กระส่งไว้
นะครับ นี่ พี่ดูผม ชัดๆนะครับ

แหม ผมไม่รู้จักเพลงนี้จ
ไม่อยากจะเชื่อ อะไรประมาณนี้

จริงเลยนะจริงเลยนะเพลงอะไรคะน้องครู

ไม่รู้จริง แน่ไม่ต้องหรอก

สมัยไหนไม่รู้ เก่าอย่ามองหน้าพี่คุยไปเถอะ
ตอบมานะฮะถ้าหยุดก็คือ

สิทธิ์ที่จะสู้เพื่ออยากจะได้สองแสนแต่ตัวช่วยก็ไม่มีแล้ว
ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่เจ็ดมูลค่าสองแสนบาท
ครูจะสู้หรือจะหยุด
หยุดหยุดหยุดหยุด

ก็ตัดสินใจหยุดการแข่งขันไว้ในเพลงที่เจ็ดนะครับไม่ร้องต่อ
รับเงินที่สะสมมานะครับในเพลงที่หก

หนึ่งแสนบาท

อย่างที่ตั้งเป้าไว้มีอะไรอยากบอกคุณแม่

น้องครูทำได้แล้วเนอะ
จะเอาสตังค์ไป
ใช้หนี้ให้แม่ ช่วยแม่

เดี๋ยวจะหาจ้วย หาฮือแหม
มันบ่ใจ้หยุดแค่เต้าอี้แม่

มันยังบ่จบเตื้อ

นอกจากพูดกับคุณแม่ได้ดีแล้ว
ทีนี้พี่เป๊กอยากจะให้น้องครูพูด

ที่กำลังรู้สึกแย่

ไม่ว่าจะเป็นคนที่มีครบ
ทั้งสามสิบสองหรือว่ามีไม่ครบ

กับคนเหล่านั้นที่ดูน้องครูอยู่ในตอนนี้

อยากจะฝากให้กับผู้ฟังทางบ้าน

อย่าท้อแท้กับชีวิต

คนเราเนี่ยเกิดมาแล้วนะครับ

ผมจะทำให้ทุกวัน

เวลาจะหนีปัญหา

เดี๋ยวปัญหามันต้องมีทางออกเสมอ
ไม่ว่าจะเป็นหนทางไหนก็ตามอย่างนี้ค่ะ

มีความสุขในการใช้ชีวิต แล้วก็ใช้ชีวิตให้อย่างมีคุณค่า ใช้ชีวิตกับคนที่ตัวเองรักมากที่สุด

คุณค่าของการมีชีวิตอยู่ ตราบใดที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับยังมีสิ่งต่างๆอีกมากมายที่เราสามารถที่จะทำความดีทำให้มันมีประโยชน์ได้
ทุกลมหายใจที่เรายังอยู่ ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน ท่องคำเติมฝัน ปลอบใจรอวันที่
คอยแสนไกล วัน ก็ต้องขอฝาก ผลงานนะครั

แล้วก็อยากมีรูปสวยไว้ติดบ้าน
ก็สามารถมาใช้บริการผมได้ที่
ถนนคนเดินอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่
แล้วก็สำหรับใครที่ไม่สามารถมาที่
อำเภอสันกำแพงได้ แล้วก็อยากให้ผมวาดภาพเหมือนนะครับ
ก็สามารถส่งรูปภาพมาได้ที่ทาง เฟซบุ๊ก นะครับ
เขาเป็นคนดีที่สุดนะคะ
ที่ทำเพื่อครอบครัวและทำให้
ตัวเองประสบความสำเร็จ
แม่ไม่เคยได้จับเงินก้อนขนาดนี้มาก่อนค่ะ

ก็อยากบอกแม่ว่าฮักแม่กับน้องขนาด
ถึงแม้ว่าบางเตื้อจะเป็นคนที่อู้ตรงล้ำไป
แต่ว่าก็ไม่ได้มีอย่างนัก
ก็มีแต่ความฮักที่จะเอาให้แม่กับน้องได้กุเตื้อ
ครับ แม่ก็ฮักลูก ฮักน้องสวย ครับ ไม่มี
คนนั้นคอยกีดกันเหมือนอย่างวันนี้

รายการใหม่ล่าสุดจากไทยรัฐทีวีนะครับ

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับครอบครัวครับ
เกมที่เปิดโอกาสให้กับคนจนค่ะ

ไม่ต้องมีความสามารถพิเศษใดค่ะ

รับไปเลยหนึ่งล้านบาทค่ะ กับพิธีกรในรายการ
ครับเอชายามิชัยรายการต่อจากนี้เลยครับ วันนี้ถือว่าทางรายการของเรา
แล้วก็น้องครูแล้วก็ครอบครัวทำได้สำเร็จคุณผู้ชมกลับมาพบกับ
เราได้ใหม่ค่ะในครั้งหน้าทางไทยรัฐทีวีค่ะคุณผู้ชม ครับกับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ
สอง วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ

เมื่อก่อนทำอาชีพขายอาหารตามสั่งอยู่กับครอบครัวอยู่กับแฟนและลูกสองคนมีอยู่วันหนึ่งก็เราก็เปิดร้านอยู่ดีๆก็มีแขกมาสองโต๊ะมีคนหนึ่งชักปืนขึ้นมาแล้วก็เขาจะยิง
แล้วทีนี้บังเอิญว่าไอ้คนที่จะโดนยิงจับไหล่เราไปบังอย่างนี้
แล้วก็โดนกระสุนเข้าที่ไหล่ซ้าย
จากเหตุการณ์ครั้งนั้นมันทำให้เราเดินไม่ได้ก็พิการมาก็สิบหกปี
ขานี่ทำงานไม่ได้สั่งการไม่ได้
แฟนหนูก็ไปเลยเขาก็ไม่ได้มาดูมาอะไร
เราก็พิการมาแล้วก็เลี้ยงลูกสองคนมาโดยตัวเอง
ถึงพี่จะพิการแต่พี่ก็ทำทุกอย่างที่ได้เงินมาเลี้ยงลูก
พอเห็นลูกแล้วมันก็จะมีแรงสู้
เราต้องอยู่เพื่อลูกเรานะเราอะไรเพื่อลูก
เพราะทุกอย่างชีวิตเนี่ยมันเพื่อลูกหมด